ต้องติดตามเหตุการณ์สลดใจที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะคะ
ตำรวจญี่ปุ่นได้เค้นสอบอดีตพนักงานที่ดูแลอยู่ภายในศูนย์ดูแลคนพิการค่ะ
ที่ก่อเหตุบุกไปแทงคนพิการและคนป่วยจนเสียชีวิตกลางดึก
คือจากการสอบสวนเนี่ยก็รู้ว่าคนนี้เขาลาออกจากศูนย์แห่งนี้ไปเองเมื่อห้าเดือนก่อนนะคะ
นี่คือภาพจำลองเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมที่นายซาโตชิอุเอะมัตสึวัย ยี่สิบหก ปี
อดีตพนักงานศูนย์ดูแลผู้พิการในเมืองซากามิฮาระ ก่อเหตุแทงผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในศูนย์ดังกล่าว
โดยเขาเนี่ยนะคะทุบกระจกของอาคาร แล้วก็บุกเข้าไปภายในศูนย์เวลาประมาณตีสองครึ่งตามเวลาท้องถิ่น
แล้วก็ใช้มีดแทงผู้พิการอายุระหว่าง สิบแปดถึงเจ็ดสิบ ปี เสียชีวิต สิบเก้า คน
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีก ยี่สิบห้า คน ในจำนวนนี้อาการสาหัสถึง ยี่สิบ คน
ก่อนที่คนร้ายจะเข้ามอบตัวกับตำรวจด้วยตัวเองพร้อมด้วยมีดหลายเล่มที่ใช้ในการก่อเหตุ
พร้อมทั้งบอกด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าพวกนั้นด้วยตัวเอง
ล่าสุดตำรวจกำลังเร่งสอบสวนชายคนนี้ถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
แต่ยังไม่พบความเชื่อมโยงกับการก่อการร้ายนะคะ
นับว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสังหารหมู่ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในญี่ปุ่น
นับตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
โดยเหตุการณ์สังหารหมู่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักในญี่ปุ่นค่ะ
เนื่องจากว่ามีกฎหมายควบคุมอาวุธปืนที่เข้มงวด